เราเริ่มต้นรายงานเรื่องของตัวเลขกันก่อนนะครับ
ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเรา
ประจำวันที่ สี่ พฤษภาคมออกมาแล้วนะครับ
ตัวเลขประจำวันนี้สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่

เท่ากับตัวเลขสะสมในบ้านเรา
ตั้งแต่เกิดโควิดระลอกหนึ่งระลอกสองระลอกเดือนเมษายน
คือ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ

ผู้เสียชีวิตมีทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ราย
อดผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่การประบาดโควิด
ในประเทศไทยก็คือ สามร้อยสาม ราย

การประบาดในระลอกเดือนเมษายนนะครับ
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงวันนี้สี่พฤษภาคม
เป็นการติดเชื้อเพิ่ม สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ราย

ว่าตัวเลขของผู้ที่มีอาการหนัก
แล้วก็ผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจ
เพิ่มสูงขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะ
ถ้าไล่เลียงจาก ยี่สิบสาม เมษายน
มีคนที่มีอาการหนักเพียงแค่สามร้อยห้าสิบสองคนนะครับ
แล้วก็มีคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจ
อย่างที่เห็นมี เก้าสิบเอ็ด รายนะครับ
จากนั้น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยาว
มาจนถึงวันที่สามพฤษภาคม
ตัวเลขของผู้ป่วยอาการหนักเพิ่มมากขึ้น
คนใส่ท่อช่วยหายใจเพิ่มมากขึ้น

ตัวเลขจากถึงเมื่อวานนะสามพฤษภาคม
มีผู้ที่มีอาการหนักถึงเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดราย
จากช่วงย้อนไปคุณแค่ประมาณสิบกว่าวัน
ก่อนหน้านั้นมีผู้มีอาการหนัก สามร้อย กว่าราย
มาถึงเมื่อวาน เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย

ส่วนคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจก็มากขึ้นเรื่อย
เมื่อวานนี้รายงานออกมาคือ สองร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมาจับตามองว่าวันที่สี่พฤษภาคม
คือวันนี้ถ้าสบครายงานเขามีตัวเลขอยู่แล้ว
ว่าผู้ที่มีอาการหนักจะแค่ไหนนะครับ

ผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจจะแค่ไหนนะครับ

ใช่ค่ะคือตัวเลขของผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจ
คือเป็นส่วนหนึ่งของผู้ป่วยที่อาการหนัก
ใช่นะครับเขาจับตามองกันมานะฮะว่า
ช่วงระยะนี้เป็นช่วงหกวันถึงสิบวันหลังจากการติดเชื้อ
ดังนั้นก็จะมีคนที่มีอาการหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แต่คุณหมอทางด้านสาธารณสุขเขาเปิดเผยออกมานะคุณนะ
ว่าคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจและอาการหนักแบบนี้
ไม่ใช่ว่าจะเสียชีวิตทุกราย
เขาบอกถ้าห้าร้อยรายใส่ท่อช่วยหายใจนะ
จะมีเสียชีวิตอยู่แค่ประมาณหนึ่งร้อยราย
เคยใส่ท่อช่วยหายใจกันหลายร้อยคนนะนะ
แต่ก็รักษาได้หายนะครับ
ดังนั้นตัวเลขมันอาจจะน่าตกออกตกใจ
แต่ในเชิงของการรักษาคุณหมอเขาก็ทำเต็มที่เหมือนกัน
นี่คือตัวเลขประจำวันนี้นะครับ
ทีนี้ครับเราก็ต้องเจาะจงไปเลย
ถึงเรื่องของคลัสเตอร์ชุมชนคลองเตย
เพราะว่าคลัสเตอร์ชุมชนคลองเตยเนี่ยนะคะ

พื้นที่ด้วยกายภาพของพื้นที่ที่คลองเตยมาเป็นชุมชนแออัด

แล้วที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่สามร้อยสี่นะคะ
ซึ่งในจำนวนนี้เป็นผู้ที่พักอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดเนี่ยนะคะ

อีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายเนี่ยนะคะ
ถือว่าอยู่ในพวกคอนโดอยู่ในหอพักต่าง
แต่ก็ใกล้เคียงกับพื้นที่ชุมชนแออัดนั่นแหละครับ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่พื้นที่ของคลองเตยนะ
เป็นพื้นที่นะครับที่มี สี่สิบเอ็ด ชุมชนอยู่ในเขตนี้

แล้วก็มีสี่สิบเอ็ดชุมชนย่อยอยู่ในเขตนี้นะครับ
พื้นที่ เจ็ดหมื่น หลังคาเรือนมีประชากร เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ราย
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหถ้ามีการติดเชื้อภายในชุมชน
และไม่รีบในการบริหารจัดการ

คุณผู้ชมที่เห็นฮะไทยรัฐทีวีของเราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
ดังนั้นเขามีการตรวจแบบเชิงรุกในพื้นที่ชุมชนคลองเตย
ตรวจมาวันละ หนึ่งพัน คนนะในการตรวจเชิงรุก
เขาบอกว่าเริ่มตรวจกันไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแล้ว
และตรวจยาวกันไปถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
ก็จะตรวจคนในชุมชนได้ สองถึงสาม หมื่นคนนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเรามาดูในชุมชนที่เขามีการตรวจเชิงรุก
ในพื้นที่ของคลองเตยมีชุมชนอะไรบ้าง
กราฟิกให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ
ว่าการตรวจเชิงรุกตรวจไปกี่คนแล้ว
และมีผู้ติดเชื้อในชุมชนในเขตคลองเตย
มากน้อยขนาดไหนนะฮะดูกราฟิกกันนะฮะ
ดูคลัสเตอร์ในชุมชนคลองเตยนะคะนี่เปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ครับ
ก็มีชุมชนพัฒนาใหม่นะคะ ซึ่งมีประชากรเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คน
ก็พบผู้ติดเชื้อ เจ็ดสิบแปด คนตรงนี้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์
นอกจากนั้นมีชุมชน เจ็ดสิบ ไร่ อันนี้ก็ประชากรอยู่ เก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า คน
พบผู้ติดเชื้อเนี่ยสามสิบเจ็ดคน มีชุมชนริมคลองวัดสะพาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน

แล้วก็ที่วัดคลองเตยในสอง สองพันยี่สิบแปด คนติดเชื้อไปสิบสี่คน
คุณผู้ชมคือเราจะเห็นว่าอันนี้มีผู้มีชุมชนแออัดเนี่ย

ใช่นะฮะแต่ว่าการตรวจเชิงรุกยังไม่ครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประชากร

อันนี้เท่าที่ตรวจเชิงรุกกันได้ก่อนแล้วสักประมาณ สองสาม หมื่นคนเนี่ยนะครับ
ก็มีจำนวนผู้ติดเชื้ออย่างที่รายงานกันไป
แล้วก็คุณผู้ชมได้เห็นกันหน้าจอเลย
นี่เราแยกรายละเอียดออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ส่วนแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคระบุนะครับว่า
สบคได้เร่งมีการค้นหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เชิงรุกในชุมชนคลองเตย
ก็พุ่งเป้าไปที่ สามสิบเก้า ชุมชน
ส่วนผู้ติดเชื้อที่พบทั้งหมดนะครับเข้าสู่ระบบการรักษาเรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณ
คือเอาคนป่วยออกมาจากชุมชนเข้าโรงพยาบาลได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มีความรุนแรงใน สาม ชุมชน
อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปก็คือชุมชนพัฒนาใหม่นะครับชุมชนเจ็ดสิบไร่
แล้วก็ชุมชนวัดคลองสะพานโดยบรรดาผู้นำชุมชนทำงานอย่างหนักมากเลยนะคุณนะ
ในการชี้เป้าผู้ที่มีความเสี่ยงสูงและคัดแยกคนในชุมชนแล้ว
กรมควบคุมโรคจะจัดหาวัคซีนเข้าไปฉีดให้คนในชุมชนต่อไป
เมื่อวานนี้ฟังสัมภาษณ์รองผู้มนวยการของโรงพยาบาลจุฬานะ
ก็คือเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้พื้นที่เลยคุณ
เขาบอกตอนนี้ทางจุฬาก็พร้อมในการรับผู้ป่วย

ใช่คือสมมุตินะถ้าเกิดในพื้นที่เขตคลองเตย

บุคลากรจากโรงพยาบาลจุฬาก็พร้อมที่จะไปอำนวยความสะดวก
ที่โรงพยาบาลสนามนั้นเพื่อดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญย่านชุมชนตรงนี้
มันต้องมีการตั้งโรงพยาบาลสนามตั้งจุดพักคอย
จุดพักคอยก็คือแยกคนป่วยออกมาจุดนี้
หรือว่าแยกคนที่ต้องกักตัวออกมาจุดนี้นะครับ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีจุดอย่างที่เห็นนะฮะ
ซึ่งตอนนี้มีรถพระราชทานนะฮะก็ได้ไปตั้งจุดตรวจหาเชื้อแล้วนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดฉีดวัคซีนที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับ
เดี๋ยวบรรยากาศของทั้งจุดหาเชื้อจุดตรวจจุดฉีดวัคซีน
ในพื้นที่คลองเตยเนี่ยเดี๋ยวเราตัดบรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ต้องค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะพูดถึงชุมชนคลองเตย
จริงจุดเริ่มต้นก็มีรายงานมานะคะว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ย
ผู้ติดเชื้อรายแรกเนี่ยเขาเป็นพนักงานสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ทีนี้ก็อยู่ในชุมชนนี่แหละค่ะก่อนที่จะรู้ว่าติดเชื้อเนี่ยก็มีการไปสังสรรค์กับเพื่อน
มีการแพร่เชื้อให้กับคนในครอบครัวแล้วก็กระจายสู่ชุมชน
เพราะว่ารักษณะที่ชุมชนคลองเตยเนี่ยคือจะอยู่กันลักษณะเป็นห้องขนาดประมาณสี่คูณสี่เมตรเนี่ยค่ะ
ก็คือสิบหกตารางเมตรแล้วอยู่กันสมาชิกครอบครัวนึงมันไม่ได้มีแค่คนสองคนไงคะ
อยู่กันเป็นห้าคนหกคนแล้วหลังคาบ้านเนี่ยคือก็อยู่ติดติดติดกันปลูกติดติดติดกัน
ดังนั้นตรงนี้ค่ะมันก็เลยทำให้การแพร่เชื้อมันไปได้เร็ว
บางทีแค่เดินผ่านเดินสวนกันมันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยนะคะ
ก็มีความห่วงใยแล้วก็ใส่ใจในเรื่องนี้ด้วย
ก็อย่างที่บอกว่าทางผู้ว่ากอทมก็จะลงพื้นที่
แล้วก็ผู้ว่ากอทมพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งศูนย์พักคอย
ที่จะเป็นการแยกผู้ติดเชื้อและดูแลเบื้องต้น
หรือว่าโรงพยาบาลสนามแล้วก็ยังส่งต่อผู้ป่วยส่วนหนึ่ง
ยังจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับแล้วก็ทางวัดสะพานเนี่ยนะคุณนะ
เราก็ได้พูดคุยกับทางท่านเจ้าอาวาสด้วยนะ
เจ้าอาวาสท่านบอกว่าเป็นห่วง
คนในพื้นที่ชุมชนคลองเตยจากใจ ท่านก็เลยจัดพื้นที่ตรงนี้ครับ
วัดสะพานเป็นพื้นที่ในการให้เป็นโรงพยาบาลสนาม
คือวัดสะพานเป็นลักษณะของอาคารแปดชั้นนะครับ
ก็จะจัดชั้นต่างเป็นพื้นที่ในการที่จะดูแลรักษาผู้ติดเชื้อโควิด
ในพื้นที่เขตคลองเตยโดยไม่รังเกียจใดทั้งสิ้น
นะครับทางกรทมก็ขอขอบคุณทางวัดสะพานไว้ด้วยนะครับ
แล้วก็ทีนี้ครับอย่างที่บอกไปนอกจากในพื้นที่จะมีโรงพยาบาลสนามแล้ว
จะมีการส่งต่อผู้ป่วยส่วนหนึ่งไปยังจังหวัดสมุทรสาคร
จากที่นั่นเขามีโมเดลในการเตรียมความพร้อมในการดูแลอยู่แล้ว
นะครับมีบุคลากรทางการแพทย์มีทหารดูแลอย่างปลอดภัย
แล้วก็เข้มงวดด้วยนะครับ เอาอีกเรื่องหนึ่งสำหรับการจ่ายยา
ฟาวิพิวาเรียแก่ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่
ที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนาม ทางผู้ว่ากทมบอกว่า ใช่
จะจ่ายให้ทันที ถูกต้องค่ะ ยาฟาวิพิราเวียนะคะ
ซึ่งผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ไปที่โรงพยาบาลสนามพอไปถึงปั๊บเนี่ย
อย่างที่เราทราบกันว่าคนที่ไปโรงพยาบาลสนามคืออาการก็จะยังไม่หนัก
ดังนั้นค่ะพอไปถึงปั๊บก็จะจ่ายตั้งแต่วันแรกเลย
ต่อให้คุณไม่มีอาการหรือว่าคุณป่วยในระดับสีเขียวก็ตาม
ที่ผู้ว่าตั้งใจทำแบบนี้เพราะอะไร
เพราะไม่อยากให้เชื้อมันลุกลาม
หรือว่าไม่อยากให้มีอาการรุนแรงขึ้น
ก็ปรับแผนการจ่ายยาทั้งระบบแล้วนะในระบบสาธารณสุขของไทย
แต่ก่อนอาจจะจ่ายยาไอฟาวิให้เฉพาะคนที่อาการหนักปอดอักเสบ

ใช่ฮะแต่คราวนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
เอาให้เลยตั้งแต่คนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จัดสรรให้อย่างดีนะฮะคนละห้าสิบเมตรนะครับ
หรือถ้าอาการหนักมากขึ้นอาจจะคนละหนึ่งร้อยเมตร
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ทางราชการเขาออกมาแล้วทางรัฐบาลเขาออกมาแล้ว
ถูกต้องค่ะแล้วก็ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานคร
คือก็มีโคต้าอยู่มีอยู่หนึ่งแสนเมตร
ถ้าเกิดว่าจ่ายให้คนละห้าสิบเมตรเนี่ยคือก็จะได้ประมาณ สองพัน คน
ก็ใช้เวลารับประทานประมาณห้าวันนะคะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีเมื่อวานก็เรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องหาบรือถึงการแพร่ระบาดในเขตคลองเตยเหมือนกัน
เพราะนายกก็บอกว่าก็เป็นห่วงนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนแออัดในกรุงเทพ
จากคลองเตยแล้วมันยังมีพื้นที่ชุมชนอีกหลายชุมชนในกรุงเทพด้วยนะครับ
มีรายงานออกมาว่านายกได้สั่งการให้กรุงเทพบูรณาการร่วมกับสบค.
ให้มีตัวเลขข้อมูลที่ชัดเจนของระดับอาการผู้ป่วยนะฮะ
ก็แยกเลยเขียวเหลืองแดงนะครับ
หรือว่ามีเตียงสนามเท่าไหร่อย่างไรนะครับ

นายกบอกว่าต้องเร่งระดมแล้วนะ
กรองเชิงรุกแล้วก็แยกออกตามระดับอาการ
แล้วก็ให้ส่งไปที่โรงพยาบาลหรือว่าศูนย์พักคอยให้ทัน
อย่าให้อยู่ในชุมชนนะครับ
ทีนี้หลังจากประชุมเนี่ยนะคะ
ทางนายกค่ะก็คุยเป็นการคุยนอกรอบกับ
รองนายกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็คือคุณอนุทิน
รวมถึงพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

คุยประมาณสักสิบห้านาทีค่ะ
ที่นายกคุยนอกรอบนี้
เป็นการประเมินสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อในกรุงเทพ
โดยเฉพาะในชุมชนแออัด
ที่ตอนนี้ตัวเลขก็เพิ่มสูงขึ้น
เพื่อที่จะมีการวางแผนกันเข้าไปสนับสนุน
ทางกรุงเทพมหานครในการตรวจเชิงรุก
แล้วก็ในการรองรับผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
ที่ตัวเลขหลังจากนี้คุณผู้ชม
เอาจริงเราก็ต้องทำใจยอมรับส่วนหนึ่งว่าหลังจากนี้
อาจจะมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ

ก็ทีนี้นะฮะเราก็ต้องมาดูที่ชุมชนคลองเตยกันต่อนะครับ
เพราะว่ามีข้อเสนอออกมาว่าการบริหารจัดการป้องกันโควิด สิบเก้า

ทำไมไม่เอาโมเดลของตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครมาใช้
ตอนนั้นที่มีการแพร่ระบาดช่วงปลายปีหกสามต้นปีหกสี่
ว่าอ้าวทำไมเราไม่ล็อกดาวน์เลย
ให้คนอยู่ในนั้นอย่างเดียวไม่ต้องออกมา

ใช่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ถูกถามเรื่องนี้เหมือนกัน

บอกว่าโมเดลที่สมุทรสาครนะคุณ
คือเป็นชุมชนและมีพื้นที่ขนาดจำกัด
ดังนั้นจึงสามารถควบคุมได้ถูกต้องไหม
ล้อมตีกรอบได้เลยนะครับล้อมรั้วป้องกันได้เลย
จำนวนคนก็จำกัดนะครับนับตัวเลขได้
และส่วนใหญ่เป็นแรงงานอาชีพเดียวกัน
คำว่าอาชีพเดียวกันสำคัญนะครับ
เพราะว่าตลาดหรือว่าร้านค้าถูกสั่งปิด
คนที่ทำงานในตลาดนั่นแหละคนที่ทำงานในร้านค้านั่นแหละ

พอตลาดปิดเขาก็ไม่ต้องทำงานเขาก็ต้องถูกกักตัวนะครับ
และทีนี้มีการแยกผู้ติดเชื้อได้
และมีการบังคับกักตัวในอาคารพื้นที่ของตลาดและใกล้เคียงได้
อกจากนี้นะคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า

แล้วก็เปิดโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ได้ทันทีคุณ
อันนี้คือโมเดลที่สำคัญของตลาดกลางกุ้ง
แต่ถ้ามาเปรียบเทียบ กับพื้นที่ชุมชนคลองเตยกรุงเทพมหานคร
พื้นที่ชุมชนคลองเตยกรุงเทพมหานครมีข้อจำกัดดังนี้
ให้คุณผู้ชมไล่ดูกันนะครับ ชุมชนคลองเตยเนี่ยนะฮะ
ข้อจำกัดคือเป็นชุมชนขนาดใหญ่ สี่สิบเอ็ด ชุมชน เจ็ดหมื่นห้าพัน หลัง
คนอยู่หนาแน่นกัน เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนคน
และข้อสำคัญก็คือเขาประกอบอาชีพที่แตกต่างกันคุณ
ใช่ค่ะ ครับประกอบอาชีพนอกบ้านนอกชุมชน
คนกลุ่มนี้ถ้าเกิดเห็นภาพชัดเลยคือเป็นพวกที่หาเช้ากินข้าว
ใช่ฮะ เช้าออกไปรับจ้างไม่ว่าจะเป็นรับจ้างทั่วไป
เป็นลูกจ้างรายวันเป็นแรงงานนอกระบบ
แล้วก็ได้เงินกลับมารายวันแบบนี้
ดังนั้นถ้าจะกักเขาอยู่ในชุมชนล้อมกรอบเขาไว้ไม่ได้
ถ้าจะเอามาปรับใช้ที่ชุมชนคลองเตยยาก
ไม่เหมือนตลาดกลางกุ้ง ยากมาก ถูกต้อง
เหมือนกับที่รัฐบาลขอความร่วมมือเป็นไปไม่ได้เลย
ไม่มีทางมันไม่ใช่ประเภทอาชีพของเขา
ไม่ใช่พนักงานออฟฟิศไม่ใช่พนักงานบริษัท
นี่คือกลุ่มคนที่จะต้องไปใช้แรงงานเป็นลูกจ้างแล้วก็ไปรับจ้างนะคะ
และอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่แออัดครับ
ยากต่อการจัดระบบโรงพยาบาลสนาม
ดังนั้นข้อจำกัดต่างเหล่านี้ทั้งเรื่องของอาชีพประชาชน
ทั้งเรื่องของถ้าประชาชนต้องถูกกักตัวอยู่ในพื้นที่เนี่ย
แล้วจะยังไงนะครับไม่ได้ออกมาหางานทำเงินก็ไม่มี
ใครจะเยียวยาและใครจะเข้าไปดูแล
ดังนั้นฮะวิธีการที่สำคัญที่สุดในตอนนี้สำหรับพื้นที่ชุมชนคลองเตยเนี่ย
ก็คือการค้นหาเชิงรุกแบบเข้มข้นเท่านั้น แยกผู้ป่วยออกมาข้างนอกนะครับ ถูกต้อง
ส่วนผู้ที่มีความเสี่ยงก็อยู่ข้างในแต่ต้องมีทั้งเจ้าหน้าที่และอาสา
เข้าไปดูแลพวกเขาให้เต็มที่เหมือนกัน นี่แหละ
วันนี้เลยค่ะก็มีการเริ่มต้นคือแบ่งแบบนี้คุณผู้ชม
ภาคเช้าจะเป็นลักษณะของการตรวจคัดกรอง ภาคบ่ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการฉีดวัคซีน
เป้าที่ตั้งเอาไว้ตอนนี้ภาคเช้าตั้งเป้าจะตรวจคัดกรองหกร้อยราย
ส่วนทางกรุงเทพมหานครก็เตรียมแล้วที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชน
ภาคบ่ายวันนี้วันเดียวนะคะ ตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน ราย ส่วนวันอื่นๆเนี่ยก็ตั้งเป้าว่าจะฉีดวัคซีนให้ได้ สองพัน ถึง สามพัน ราย ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมดูบรรยากาศกันหน่อยตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะพร้อมที่จะรายงานแล้ว
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากชุมชนคลองเตย
เชิญค่ะ คุณณัฐพงศ์คะ เชิญครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถบริเวณตลาดชุมชนคลองเตยนะครับ
บอกแบบนี้ครับว่าตรงนี้คือจุดตรวจเชิงรุกของกทมในวันนี้นะครับ
ที่จะเริ่มทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณของชุมชนคลองเตยแล้วก็เขตคลองเตย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือตอนนี้ในส่วนของพี่น้องประชาชนในเขตชุมชนคลองเตยนะครับ
ก็มีการเดินทางมารอคิวในการเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ส่วนในการหาเชื้อในวันนี้เนี่ย นอกจากจะมีพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย วันนี้มีทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
เดินทางมา ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนให้คำมั่นสัญญาณถึงแนวทางการตรวจในการควบคุมไม่ให้กระจายออกไปสู่เขตอื่น
แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าหากมีการตรวจพบเชื้อเนี่ยจะมีการนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็จะมีการกระจายวัคซีนให้อย่างทั่วถึงอย่างแน่นอนและจะไม่มีการใช้จ่ายแต่ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ

การแจกบัตรคิวเนี่ยจำนวนหกร้อย คน โดยหลังจากที่บุคคลจำนวนหกร้อยคนเนี่ย ได้ ในส่วนของบัตรคิวเนี่ยก็จะต้องเดินทางมาที่บริเวณลานจอดรถแห่งนี้นะครับแล้วก็ มาลงทะเบียนกับทางเจ้าหน้าที่ที่มีการตรวจที่นี่ จากนั้นเนี่ยจะมีการกรอกข้อมูลส่วนตัว มีการรับรหัสสี่ตัวแล้วก็มานั่งรอคิว ก่อนที่จะ

นอกจากนี้การตรวจเนี่ยในช่วงบ่ายวันนี้ก็มีการฉีดวัคซีนด้วยนะครับก็คือว่าทาง เขตเนี่ยได้มีการประชาสัมพันธ์ว่าบริเวณลานหน้าห้างโลตัสพระรามสี่เนี่ยจะเป็นจุดฉีดวัคซีนวันนี้เริ่มต้นเวลา สิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงนะครับ แล้วเพื่อลดความแออัดนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเพิ่มจุดฉีดวัคซีนเพิ่มอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณโรงเรียนวัดคลองเตยนะครับโดยพี่น้องประชาชน
สามารถเดินทางไปตามความสะดวกนะครับในเขตคลองเตยเนี่ยสามารถเลือกเดินทางได้เลยทั้งสองที่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามไปตามความสะดวกทั้งนี้การเปิดจุดฉีดวัคซีนเพิ่มเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเพื่อลดความแออัดแล้วก็เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ โดยแผนเนี่ยทางกรุงเทพมหานครได้ตั้งเป้าหมายไว้ที
ฉีดวันละ หนึ่งพัน คน และในวันต่อๆไปเนี่ยจะมีการฉีดเพิ่มในส่วนของวันละ สามพัน คนให้ได้ แล้วก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นในส่วนของการตรวจเชิงรุกที่นี่ไม่เกินวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือบรรยากาศ
ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่บริเวณ
ลานจอดรถของตลาดชุมชนคลองเตย

ประชาชนเองก็ดีทางเจ้าหน้าที่เองก็กำลังทำการตรวจกันอย่างเต็มที่นะครับ
และเดี๋ยวในช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปดูจุดที่มีการฉีดวัคซีนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวจะมีการรายงานสดกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงนี้ขออนุญาตส่งสัญญาณกลับไปที่สถานีครับ
ขอบคุณนะคะ คุณณัฐพงศ์คะก็รายงานแล้วนะคะ วันนี้เรื่องของการตรวจคัดกรองเนี่ยตั้งเป้า หกร้อย
วันพรุ่งนี้เนี่ยจะตั้งเป้า สี่พัน คน แล้วก็จะมีการกระจายไป สี่ จุดนะคะ
รวมถึงเรื่องของการฉีดวัคซีนบ่ายวันนี้จะเริ่มฉีดนะคะ
ตั้งเป้าวันนี้ หนึ่งพัน วันพรุ่งนี้ สามพัน ค่ะ
เขาก็ถามกันนะจะฉีดกันที่ไหนอย่างไรนะฮะ
ตอนนี้มีเพจที่เกี่ยวข้องกับชุมชนคลองเตย
เขาไปตอบคำถามให้กับประชาชนกันเยอะแล้ว